คดีรักต้องฆ่าเกิดขึ้นอีกแล้วที่พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีนี้เป็นฝีมือของตำรวจเกิดความหึงหวงพันรยา
แล้วฆ่าด้วยวิธีการเอาหมอนอุดที่หน้าก่อน
จนสิ้นใจหลังจากนั้นลากศพไปเผานั่งยางค่ะ
แล้วคนที่เขามาเห็นกองเป็นลักษณะเท่าฐานแบบนี้
เขาก็สงสัยเพราะว่าบางส่วนมันเป็นลักษณะเหมือนมีกระดูกอยู่ด้วย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ก็พบเลยค่ะว่าเป็นศพของผู้หญิงคนหนึ่ง

ชื่อว่านางสาวธันนิสาวิชนันคุณนิธิอายุ สี่สิบ ปี
เศษกระดูกที่พบเนี่ยมันไหม้เกือบจะหมดแล้วนะคะ

อกจากนั้นก็มีเศษเสื้อผ้ามีเศษยางรถยนต์ด้วย
จุดที่คนไปเจอเนี่ยก็คือบริเวณซอยโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุ
คนตำบลลำไซอำเภอวังน้อยค่ะ

ชาวขออภัยนะคะสอบถามนางสาวนพรัฐภูม่วงภูพลม่วง
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดวังน้อย
เขาบอกว่าตอนตีสี่ของสิบเอ็ดมีนาคม
ขับรถผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็เห็นไฟลุก
มันแปลกนะเป็นเหตุการณ์ที่แปลกนะ
และเห็นรถพลิกอัพของตำรวจจอดอยู่
แต่ไม่ใช่รถตำรวจสพวังน้อยแฮะ
ก็เลยขับรถเข้าบ้านกระทั่งมาพบศพถูกเผาดังกล่าว

ครับทีนี้สอบส่วนทราบว่าผู้ตายนะคุณผู้ชม
เขามีสามีเป็นตำรวจด้วย
คือสิบตำรวจเอกปียะนาโควงอายุสามสิบปี
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสอบสวนกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
จากการสอบปากคำในส่วนของสามีผู้ตายทั้งวันเมื่อวานนี้

ก่อเหตุตอนตีสามของวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
โดยสิบตำรวจเอกปิยะกลับมาที่บ้านพักตำรวจ
เกิดการทะเลาะกับภรรยาแล้วบันดาลโทษะ
เอาหมอนกดใบหน้าภรรยาจนสิ้นใจขาดใจตายไป
จากนั้นเอาศพใส่กระเป๋าเสื้อผ้าขนาดใหญ่
เข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็หอบใส่กระบะ
นำไปเผาที่บริเวณซอยโรงเรียนดังกล่าว
เอายางรถยนต์สองเส้นสุ่มเข้าไปเป็นเชื้อเพลิง

จากนั้นเอากระดูกที่เหลือใส่ถุง
แล้วก็ไปที่กลางสะพานอโยธยาอำเภอพระนครศรีอายุทยา
เพื่อนำกระดูกไปทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพญา

หลังก่อเหตุนะฮะตอนเช้าก็ไปทำงานปกติ

มีญาติของผู้ตายเดินทางไปแจ้งความว่า

คนจะอยู่ด้วยกันมันก็มีแค่สามีใช่หรือไม่
ก็เลยเรียกตัวสามีไปสอบปากคำ
นะฮะสอบถามไปสอบถามมา

ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขาเลยนะ
ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าให้ตายแล้วก็ยอมรับ
สุดท้ายยอมรับว่าเขาเป็นคนทำกับสิ่งที่เขากระทำลงไป
เขายอมรับทั้งหมดเลยก็คือหึงหึงหวงทะเลาะกัน
ก็เลยเอาหมอนกดแต่เขาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ทีนี้ไปดูข้อมูลพยานแวดล้อมกันหน่อยนะคะ
นางสาวสุธามาสเฉยนกหรือว่านุ่น
อายุยี่สิบหกปีนะคะเป็นลูกน้องของผู้ตาย

เปิดร้านยำด้วยกันไงขายอยู่ในตลาดแกรนก็อยู่ด้วยกันแหละ

ก็เดินทางกลับมาที่บ้านพักประมาณตีสองของวันที่สิบเอ็ด
จากนั้นเธอนอนอยู่ชั้นล่างค่ะผู้ตายนอนอยู่ชั้นบน
ปกติผู้ตายจะเป็นคนปลุกเธอนะช่วงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเนี่ย

แต่วันนั้นเธอตื่นขึ้นมาบ่ายโมงแล้ว
ไม่เห็นมีใครมาปลุกเลยก็เลยเอกใจเดินขึ้นไปดู
ประตูห้องนอนก็ปิดล็อกมองเข้าไปทางหน้าต่าง
งัดประตูเข้าไปพบทรัพย์สินของผู้ตายอยู่ในห้องครบเลย
ก็เลยแปลกใจอ้าวแล้วไปไหนล่ะลูกพี่เรา
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งญาติว่าผู้ตายหายตัวไป
จนสิบสองมีนาคมญาติของผู้ตายเดินทางมาที่
สพพระนครศรีอยุธยาเพื่อมีการแจ้งคนหายเอาไว้นะคะ

ปกติเขาจะปลุกหนูตอนประมาณห้าโมงตอนเที่ยง
แต่มันไม่ปกติหนูก็เลยลองเรียกเขา

ก็เรียกโทรไม่ขานโทรเฟสก็ติดแต่ว่าไม่รับ
หนูก็เลยลองไอ้เนี่ยแง้มดูก็เห็นว่าเขาไม่ได้นอนอยู่

แล้วเราเอกใจตรงไหนว่าทำไมเขาว่าเขาหายไป
ก็คือหนูลองมันเอกใจมันแปลกใจตรงที่ว่าทำไมเขาไม่รับโทรศัพท์
แล้วเอกจากตรงแง้มแอบดูตรงประตู

หนูก็เลยใช้มีดงัดประตูออก

เจอกระเป๋าเจอกุญแจ
รถค่ะของทุกอย่างของผู้ตายอยู่ครบหมด

เอามาฟังข้อมูลจากน้องสาวกันบ้างนะคะ
ชื่อว่านางสาวคณิตถาเนี่ยน้องสาวบอกว่า
ปกติแล้วเวลาที่พี่สาวออกไปไหนมาไหน
เอาไปหมดแหละไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกุญแจ
รถรถยนต์ก็จะขับไปเวลาออกไปข้างนอกอะ
แต่ครั้งนี้นะคะพอทางลูกน้องเนี่ยแจ้งมาว่า

ก็คุยกันนะคะระหว่างลูกน้องกับญาติ
ตัวเองแน่ใจเลยค่ะว่ามันต้องมีเรื่องผิดปกติ
เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพี่สาวแน่นอน

ถึงขั้นพาตัวพี่สาวไปจ่อ
เอาปืนจ่อศีรษะบอกว่าจะยิงทิ้ง

ครั้งนั้นพี่สาวรอดมาได้แล้ว

ถ้าเขาตามหาพี่หนูไม่เจอเวลาทะเลาะกัน
เขาต้องโทรตามหาทั้งแม่ทั้งอะไรอย่างนี้

ใช่ผิดสังเกตวันที่หนูไปดูที่เกิดเหตุ

เขายังยืนยันว่าเขาก็ยังตามหาพี่หนูอยู่
หนูก็ถามเขานะว่าแล้วจะไปตามหายังไง
เขาก็บอกหนูว่าผมก็พยายามตามหาอยู่
แต่ตอนนี้เขาติดงานเขาพูดแบบนี้

มันเคยมีเหตุการณ์ที่พี่สาวหนูโทรมาบอกหนูว่า
เขาเคยทำร้ายร่างกายตบตีเขาเอาปืนจ่อเขา
แล้วจะพาไปยิงทิ้งที่วังน้อยแต่รอบนั้นที่หนูกลับมาได้
หลังจากเค้นสอบไปเค้นสอบมา
ฝั่งสามีนี่แหละรับสารภาพ
ชี้จุดที่เอากระดูกไปทิ้งแถวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักของตำรวจเลยนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ